หนาวแบบนี้หนึ่งในของที่ขายดีของต่างจังหวัดก็คือข้าวหลาม

หลามนี่ขายดีมากแต่วัสดุในการทำข้าวหลามก็คือกระบอกไม้ไผ่
เพราะฉะนั้นแล้วค่ะช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงทำเงินของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดพยาว
เขาเข้าป่าออกไปหาไม้ไผ่มาขายริมทาง
คุณยายจันดีทองปินตาพร้อมกับเพื่อนบ้านใน
เขตพื้นที่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยารวมถึงเพื่อนบ้านของเขาในพื้นที่อำเภองาวจังหวัดลำปางด้วยพากันเข้าป่าไปหาไม้
ป้างหรือไม้ไผ่ข้าวหลาม เพื่อเอามาขายอะค่ะริมถนนให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่จะเอาไปทำข้าวหลามหรือว่าประชาชนทั่วไปที่อยากได้นะ ก็มาซื้อได้คือไม่ได้ขายข้าวหลามนะ ขายแต่ไม้ไผ่นะคุณ นะ ใช่คุณยายจันดี อืม ครับอืม โอ้เห รอ
จะมีเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์นะคุณ มัน อ๋อมันมาเป็นช่วงนะ
มันมาเป็นช่วงจริงนะปกติเราก็ไม่รู้ว่า
ข้าวหลามจะใช้ไม้ไผ่อะไรทำได้บ้างนะ
ผมเข้าใจผิดมาตลอดว่าทั้งปีมีให้ได้ซื้อกัน
คือจริงมันก็มีแต่มันอาจจะเป็นไม้ไผ่อื่น

แต่อันนี้คือไม้ไม้ไผ่ป้าง
ไม้ป้างก็จะมีแค่ช่วงนี้นะ

ก็เลยทำให้ออกมาวางขายริมถนนริมข้ามทาง

สำหรับราคาขายไม้ไผ่ข้าวหลามแบบนี้นะ
ชาวบ้านจะขายเป็นท่อนนะคะท่อนละสองบาท
ฮะสองบาทเองเหรอ ท่อนละนะท่อนละสองบาท
ขายเป็นมัดก็มัดละยี่สิบบาท
แต่ละวันเขาก็จะเอาไม้ไผ่ข้าวหลามเนี่ย
ออกมาขายแบบนี้ก็ได้กำไรเยอะนะคุณ

แปลว่าขายดีมากอยู่นะใช่ไหมเพราะว่ามัดหนึ่งยี่สิบบาท
คุณคิดดูเขาขายกี่มัดถึงจะได้กำไรเป็นพัน
จริงแล้วผมว่านะเวลามันออกมาเทียบ
มันจะเป็นพุ่มๆใช่ไหม เป็นหลายต้นนะ ใช่เป็นกอ ใช่มันจะออกมาเป็นกอกองไงไม้ไผ่อะแต่ก็เออก็คือปกติเราเห็นแค่ว่าข้างทางมีข้าวหลามเผาขาย แต่อันเนี้ยขายไม้ไผ่เอาไปทำข้าวหลาม ใช่ไหม
ทีนึงคือพ่อค้าแม่ค้าก็จะมารับซื้อไปอะไร
เอาล่ะอีกหนึ่ง